จากไข่ไก่ที่ปรับราคาขึ้นไปแล้ว
บอกว่าช่วงนี้ผักหลายอย่างมีการปรับราคาสูงขึ้น
รวมถึงราคาของพริกด้วยค่ะ
เขาว่าราคาของพริกนี่พุ่งสูงนะ
โลหนึ่งเกือบแต่สี่ร้อยบาทไปแล้วนะคะคุณ

ผักอื่นก็เริ่มทยอยขึ้นราคาแล้วนะใช่ค่ะ
ตามมาที่นี่เลยตลาดสดเทศบาลเมืองอุทัยธานีนะคะ
ประชาชนเขาไปซื้อผักบ่นเป็นเสียงเดียวกันเลย
โหผักแพงผักราคาสูงจังเลยช่วงนี้นะคะ
ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปสำรวจราคากันดูซิ
พ่อค้าแม่ค้าขายผักในตลาดก็บอกว่า
โอ้โหตอนนี้พริกขี้หนูสวนเนี่ยราคาขึ้นพลวดพลวด
กิโลกรัมละสามร้อยหกสิบบาท

จากเดิมก็แพงอยู่แล้วนะกิโลกรัมละสามร้อย

อย่างที่คุณชนะบอกไม่ใช่แค่พริกขี้หนูสวนนะ
ผักอื่นก็ขยับราคาขึ้นเป็นแถวเลย

นึงอะถั่วฝักยาวหกสิบบาทจากเดิมสี่สิบบาท
ต้นหอมนะคะกิโลกรัมละ๑๕๐
จากเดิมเนี่ยเก้าสิบบาท

ทยอยปรับราคาสูงขึ้นในช่วงนี้นะ

คนที่ออกมาจับจ่ายซื้อข้าวของเนี่ยก็บ่นนั่นแหละ
ว่าผักมันราคาสูงมากเลย
ก็ต้องบอกกับลูกค้าไปว่า
ต้นทุนขายส่งผักตอนนี้มันสูงนะคะ
เพราะว่านี่มันคือช่วงหน้าแรง
หน้าแรงเนี่ยเกษตรกรชาวสวนที่ปลูกผักขาย
เขาก็โดนผลกระทบไปตามกันเนาะ
ผักเนี่ยต้องใช้น้ำในการรดน้ำมาก
และอากาศมันร้อนมากจริงปีนี้
ก็เกรงว่าผักที่ปลูกเนี่ยจะตาย

อย่างดีเลยแหละว่าอย่างนั้นเถอะ นะคะ ครับ
ก็เอาเป็นว่าทุกอย่างมันมีอะไรปรับขึ้นหมดแล้วแหละ
ทั้งน้ำมงน้ำมันอะไรเขาก็ปรับขึ้นไป
รวมไปถึงค่าขนส่งพอน้ำมันมันปรับขึ้น
ค่าขนส่งผักมันก็ต้องขยับปรับ
ทุกอย่างมันเป็นแบบอะไรก็แพง
ทุกอย่างมันเป็นผลรวมกันไปหมดนะคะ
รอได้แต่อดใจรอจนกว่าฤดูฝน
จะมาถึง ปรับลงมาตามคือฝนมันเยอะน้ำมันเยอะ เขาหวังว่าช่วงนั้นจะลดลงมานะ

อ้าวรู้ได้ไง ตัดมุกอีกแล้ว

ก็ดิฉันเห็นคุณน่ะอะไรก็ครับครับครับไง

ชอบตัดมุก ก็เลยคิดว่าเออ เมีย ถูก เสมอ นี่กิโลเท่า ไหร่อะพี่ ตอนเนี้ย อ่า